ต่อกันที่ทางด้านของตำรวจคอมมันโดกองปราบรามนำกำลังเข้าไปจู่โจมตรวจค้นร้านรับซื้อของเก่า
ซึ่งคาดว่าจะมีของผิดกฎหมายอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะเป็นร้านของเก่านะคะที่อยู่ซอยเสือใหญ่อุทิศย่านรัชดาพิเศษกนะคะ
สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ห้าคนนะคะ
และจากการตรวจค้นพบว่าจุดนี้นะคะน่าจะเป็นจุดที่เป็นแหล่งรับซื้อของโจร
เป็นแหล่งจำหน่ายยาเสพติดในชุมชนนี้ด้วยค่ะ
ตำรวจคอมมันโดกองปราบรามนำกำลังกว่า สี่สิบ นาย
เข้าตรวจค้นร้านรับซื้อของเก่าของนางสาวนวรัฐพาผลค่ะ
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยรัชดาพิเศษสามสิบหกหรือว่าซอยเสือใหญ่อุทิศนะคะ
เป็นการจู่โจมตรวจค้นยาเสพติดภายในบ้านสามหลังที่ปลูกติดกัน
หลังจากที่มีการข่าวนะคะแจ้งเข้ามาว่าเป็นแหล่งรับซื้อของเก่าที่ขโมยมา
และมีการขายยาบ้าให้กับคนในชุมชนด้วยค่ะ
ปฏิบัติการครั้งนี้สืบเนื่องจากการที่ตำรวจนั้นจับกลุ่มนายกิติศักดิ์พันธะ

ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุใช้รถจักรยานยนต์และรถซาเล้ง
ระเวนดูตามบ้านต่างๆนะคะในพื้นที่ซอยเสือใหญ่อุทิศและซอยโชคชัยสี่
โดยจะเลือกบ้านที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างหรือว่ามีการตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ
สบโอกาสจะเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
เช่นเครื่องปรับอากาศสว่านไฟฟ้าลำโพง
ทรัพย์สินอื่นที่พอจะเคลื่อนย้ายได้แล้วนำไปขายนะคะ
บางส่วนจะนำไปแลกเป็นยาเสพติดจากร้านขายของเก่า
ทำมาแล้วหลายครั้งค่ะรวมมูลค่าความเสียหายเกือบหนึ่งล้านบาท
สำหรับการตรวจค้นครั้งนี้พบอุปกรณ์การเสพยาและยาบ้าจำนวนหนึ่ง
ซุกซ่อนอยู่ในกล่องรองเท้าใต้บันไดบ้านที่นางสาวสิริพร
พาผลอายุสามสิบเอ็ดปีรับเป็นเจ้าของเบื้องต้นนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อหามียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อเสพ
พร้อมเตรียมขยายผลจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ